มาดูเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านกันบ้าง
ถ้าจะออกไปออกนอกบ้านทิ้งบ้านไว้นานปิดบ้านไว้นานนะ
ระวังจะเกิดปัญหาแบบนี้
นี่เป็นคลิปที่คุณบอสธนวัฒน์นะครับถ่ายไว้นะฮะ
คือเขาบอกแทบช็อก ไปต่างจังหวัดกับแฟนยี่สิบวัน

โซฟาสุดที่รักซื้อมาเท่าไหร่รู้ไหมครับ
คะ อืม หกหมื่นห้า หกหมื่นห้า
ผู้สื่อข่าวถามว่าทำไมมันถึงเกิดแบบนี้ขึ้น
คุณบอสเล่าให้ฟังบอกว่าบ้านอยู่โคราชนะครับ
คือน้ำท่วมรอบพื้นที่ไงแล้วฝนก็ตก
คาดว่ามันจะชื้นแหละความชื้นมันอยู่ในห้อง

คือในในบ้านมันชื้นหรือว่ามีฝนตกอะไรไหมพี่ มัน
มันอากาศมันนิ่งครับคือมันไม่มีที่ระบายครับแบบว่า
บ้านมันฝนมันตกช่วงพายุเข้ารอบนึง
แล้วคราวนี้หลังจากพายุเข้าแล้วมันก็เป็นร้อนเลย
แล้วคือบ้านมันไม่ได้เปิดไอ้กระจกหรืออะไรไว้ไงครับ
อากาศมันนิ่งครับมันเข้าไป แล้วมันอบครับ ค่ะ
ใช้น้ำส้มสายชูกับเดตตอลครับ เช็ดเอา ค่ะ
ยังไม่ได้ซักครับแล้วก็ตากแดดทิ้งไว้ครับ

แต่มันมีฝนมีมีฝนตกแล้วมีความชื้น

อาจารย์ออสต้องมานะครับ
อาจารย์ออสนะครับรองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์
ออกมาชี้แจงบอกว่าราที่เกิดขึ้นเป็นราดำขาวครับ
มันจะเกิดขึ้นได้เพราะความชื้นนะฮะ
ที่คงที่ด้วยนะเป็นความชื้นคงที่ด้วย
วิธีการป้องกันและแก้ไขนะฮะ
คือถ้าไม่อยู่บ้านนานให้ใช้แว็กซ์นะครับ
มาทาเคลือบป้องกันความชื้นเข้าไปเกาะโซฟานะครับ
มันจะได้ไม่ขึ้นราเพราะว่าถ้าขึ้นราแล้วจะ
ทำความสะอาดยังไงนะครับดูดฝุ่นออกหมดแล้ว
เอาแอลกอฮอล์ที่ฆ่าโควิดนี่แหละมาพรมให้ทั่ว
จากนั้นก็เอายาฆ่าเชื้อรานะครับ
เช็ดแล้วลงด้วยแว็กซ์ตามอีกที
เท่านี้ก็จะได้โซฟาคืนมา
อาจารย์บอกเท่านี้แต่ดูแล้วทำยากเหลือเกินนะฮะ